พาคุณสองคนกับคุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย

แต่ถ้าอยู่ดีวันหนึ่งจะไปละลาบละล้วงถึงแม่น่ะ

บอกว่าจะไปขอนอนกับแม่ของเพื่อน
เขาได้ยินเลยมาเลยเดี๋ยวมานั่งกินเหล้าพูดคุยเปิดใจกันหน่อย
ทนไม่ไหวเอาค้อนทุบหัวเพื่อนจนตายค่ะ

แต่คืออาจจะด้วยความเมาด้วยอีกอย่างหนึ่งแหละ

ตำรวจเนี่ยไปถึงนะคะหลังชาวบ้านเขาไปแจ้ง
ก็ไปถึงที่เกิดเหตุค่ะไปเจอศพค่ะ
ของนายสัจจะปัญญาอายุห้าสิบสามปีแล้ว
นี่คือนอนเสียชีวิตอยู่ตรงแคร่ไม้ไผ่สภาพเนี่ยมีเลือดออกเต็มไปหมด

คือเขาบอกว่ามันสมองไหลออกจากหัวด้วยนะ
ตรงข้างตัวยังมีขวดเหล้าวางอยู่เลย
เอาจริงมีขวดนึงดื่มจนหมดขวดแล้ว

ก็รู้เลยล่ะค่ะว่าคงนั่งกินเหล้ากันมาก่อน

นายสังกาดทัพทิมใสอายุห้าสิบหกปี

เหตุการณ์เกิดสักช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ค่ะ

สอบสวนตัวนายสังกาศ

เจ้าตัวบอกว่าได้ยินจากเพื่อนบ้านไปพูดกันว่า
นายสัจจะปัญญาเนี่ยเหมือนไปบอกว่าจะขอมีอะไรกับแม่ของเขา
พอได้ยินเข้าหูปุ๊บก็เลยตัดสินใจ
ไปชวนตัวคนตายมานั่งกินเหล้าด้วยกัน

ใช่ค่ะแล้วก็กะจะถามให้รู้เรื่อง
พอกินเหล้าหมดไปขวดแรกก็ไม่มีอะไร
พอขวดที่สองเริ่มถามว่าเอ๊ะเอ็งอยากจะไปขอมีอะไรกับแม่ฉันเหรอ
ปรากฏว่าตัวคนตายก็ยอมรับแบบดื้อ
ตอนนั้นผู้ก่อเหตุก็เลยโมโหโกรธค่ะ
บเข้าไปที่หน้าของคนตายล้มลงแล้วคว้าเอาค้อนตอกตะปู
มาทุบที่หัวของคนตายสี่ครั้งซ้อน
จนเขาตายคาที่ตรงนั้นนะคะ
กำนันตำบลกำพีนายอ่อนตาทัพทิมสายบอกนะคะว่า
ตัวคนตายเนี่ยนายสัจจปัญญาเป็นอดีตตำรวจมาก่อนนะ
ลาออกจากราชการเพราะว่าเคยประสบอุบัติเหตุ

ปกติจริงทั้งคู่ก็ไม่ค่อยจะได้เห็นเขาไปนั่งดื่มเหล้าด้วยกันนะ
ก็คาดแบบนี้กำนันบอกนะก็คงจะแค้นแหละนะคะ
ตัวคนก่อเหตุที่ผู้ตายไปพูดแทะโลมแม่เขา
บันดาลโทษะแล้วก็ก่อเหตุนี้ขึ้น
ตอนเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้มีใครเห็นเหตุการณ์นะคะ
เขาบอกว่ามารู้อีกทีก็คือตัวคนก่อเหตุ
นายสังกาศเดินมาบอกเขาว่า
ฆ่าตัวนายสัจจะปัญญาตายแล้วแล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจ
ศพของตัวคนตายตั้งไว้ที่เมนค่ะนอกหมู่บ้าน
เดี๋ยวรอให้ญาติที่อยู่ต่างจังหวัดมารับมาจัดงานศพไป
ก็ยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมีการจัดงานสักกี่วันนะคะ มีมีมีเรื่องแข่งใจกันตามหมอนี่แหละ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นคนหมอหล่อเนาะคนคนถือว่ามันก็ มันเคยเป็นแบบนั้น มันเคยสมเลที่
ไอ้ที่ก็เหตุมันก็เลยเครียด สาเหตุหลักๆก็คือว่าไปขอนอนน้ำยาย ขอนั่นละนะครับขอนั่นละ แบบ พอดีตะปูทุบหัวทุบทุบหัวเนี่ยสี่เถื่อ
ตำรวจต้องแจ้งข้อหานะคะตัวคนก่อเหตุค่ะ
ว่าฆ่าคนตายโดยเจตนาก็คุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ